นี่เขาก็มารวมตัวกันค่ะ
นำโดยคุณนิยมนพรัชหรือว่าเคเสื้อแดงนะคะ

อยากจะเรียกร้องให้พักเพื่อไทยพิจารณาในเรื่องของการถอนตัว

หนังสือเนี่ยมีนางสาวอังสุมารินตัวแทนกลุ่มแฟนคลับของพักเพื่อไทยนะคะ
เขาเริ่มจากการอ่านแถลงการห้าข้อ
ขอให้พักทบทวนและถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล
ให้เกียรติพักอันดับหนึ่งได้รวบรวมเสียงข้างมากจัดตั้งรัฐบาลตามมารยาททางการเมือง
ให้โหวตสนับสนุนแคนดิเดตนายกที่มาจากพักอันดับหนึ่ง
สนับสนุนกระบวนการจัดทำร่างรัฐธรรมนุนฉบับใหม่ของประชาชน
และข้อห้ามถ้าพักอันดับหนึ่งไม่สามารถรวบรวมเสียงข้างมากจัดตั้งรัฐบาลได้
ให้พักเพื่อไทยใช้สิทธิ์ในการเป็นพักอันดับสองรวบรวมเสียงข้างมากจัดตั้งรัฐบาล
นี่ค่ะ นี่คือแถลงการห้าข้อนะคะสำหรับด้อมเพื่อไทย
นายนิยมหรือว่าเคเสื้อแดงก็บอกนะคะว่า
ตลอดช่วงเวลาทั้งก่อนและหลังเลือกตั้ง

บิดเบือนข้อมูลเอ่ยด้อยค่าสารพัด
ตัวเขาและมวลชนเลยอยากจะมาให้กำลังใจ
และบอกกับเพื่อ ไทยว่ายังมีคน สนับสนุน พรรคอีกกว่าสิบล้าน เสียงนะ แต่ผม ไปซื้อข่าวจากเพื่อนว่าผม
เพราะข่าวที่ออกมาเนี่ยก็ทำให้พวกเขาในฐานะด้อมเพื่อไทยรู้สึกไม่สบายใจ
ถ้าแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมองว่าเพื่อไทยเป็นอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาลขนาดนั้นเนี่ย
ลองเอาข้อเรียกร้องของทางกลุ่มไปพิจารณาดูดีไหม
ส่วนคำถามที่ว่าเหมือนตอนนี้เป็นความขัดแย้งของฝ่ายประชาธิปไตยเองหรือเปล่า
เคนเสื้อแดงบอกว่า ถ้ามองว่าเป็นความขัดแย้ง

ไปพูดให้สื่อโจมตีพักแบบนี้ทำไม

ฝากถึงคุณชูวิทย์ฝากถึงคุณปียบุตร

ถึงได้ออกมาคอยพูดและบังคับคนอื่น
ทำตามแบบนั้นแบบนี้อะ นายอนุสรเอี่ยมสะอาด
วันนี้ก็เป็นคนลงมารับ หนังสือร้องเรียน จากกลุ่มแฟนคลับ เพื่อไทย นะคะ คือถ้ามองว่า เป็นความขัดแย้ง คน ตัด ต่อ
คุณอนุสรเอี่ยมสะอาดเนี่ยเป็นรองเลขานุการคณะกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคค่ะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาทุกกำลังใจและความเห็นไปพูดคุยกันในพักว่าจะดำเนินการยังไงต่อไป
ในโลกเสรีประชาธิปไตยจริงมันก็ไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยด้วยกันทุกเรื่องก็ได้
แต่มันก็ควรจะเป็นแบบสร้างสรรค์ไม่บิดเบือนไม่ตัดตอนไม่ใส่ร้าย
ทางกลุ่มก็มีการขอให้พักเนี่ยฟ้องร้องด้วยซ้ำเลยนะคะเพื่อจะได้ปกป้องสิทธิ์
ถามว่ากลัวทัวร์ลงไหมไม่กลัวหรอกอยากลงก็ลงได้
แต่ที่มาลงเนี่ยขอให้เป็นทัวร์ที่มีมาตรฐานมีคุณภาพก็แล้วกัน
ก็เลยถามว่าแล้ว สามสิบ พฤษภาคมนี้จะมีการ เปิดโต๊ะ เจรจากับพรรคร่วมรัฐบาล ผม ขออนุญาต
การยื่นหนังสือวันนี้มันจะทำให้เหตุการณ์บานปลายหรือเปล่า
นายอนุสรก็บอกว่าการยื่นข้อเสนอข้อเรียกร้องมันเป็นคนละเรื่องกับการจัดตั้งรัฐบาล
เพราะตอนนี้เงื่อนไขและจุดยืนของพักเพื่อไทยก็ยังคงเหมือนเดิมค่ะ
ถ้ามองว่าเป็นความขัดแย้งคุณควรจะคุณคุณควรจะคุยกันในโต๊ะ
เจรจา ในเมื่อคุณจะร่วมรัฐบาล คุณจะเดินร่วมทางกัน มันมีพื้นที่ให้คุณ
พูดคุย แต่ไม่ใช่คุณพูดคุยแล้วคุณเอาเพื่อนคุณมาเอาออกมาข้างนอกแล้วให้

ผมไม่มีเกมครับเพราะผมอยู่ในกติกาแล้วผมเป็นประชาชนผมสามารถทำได้
ทำไมทีพี่ชูวิทย์ คุณปิยบุตรออกมาพูดทางการเมืองมาบังคับพรรคนู้นพรรคนี้
ผมถามว่าพี่ชูวิทย์เป็นใครฮะ ทำไมไม่ไปถามพี่ชูวิทย์บ้างฮะ
พรรคเพื่อไทยเราไม่กังวลทัวร์ลงครับ
ยืนยันอีกครั้งครับ พรรคเพื่อไทย ไม่กลัวทัวร์ลงครับ
คุณจะซื้อเลขท้ายอะไรคุณต้องไปตามสิครับ ว่านโยบายเนี่ยทำได้หรือไม่
แต่คุณมากดดันกดขี่ข่มเหงว่าสองเก้าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ ทั้งที่คุณไม่ได้ซื้อมาตั้งแต่ต้น
การยื่นข้อเสนอแนะจากบรรดากลุ่มกองเชียร์แฟนคลับเนี่ย
เป็นคนละประเด็นกับเรื่องของการเจรจาเพื่อจะฟอร์มทีมตั้งรัฐบาลไม่เกี่ยวกันนะครับ
และผมก็มั่นใจว่าการแสดงความเห็นต่างเป็นสิทธิที่สามารถทำได้ในโลกประชาธิปไตยครับขอบคุณครับ วันนี้มีป้ายข้อความหลายป้ายเลยนะครับ และหนึ่งในป้ายที่เขามีการถือและชูกันในวันนี้ จะมีประโยคคุ้นๆครับเนี่ยฮะพรรคใหญ่กว่าคน ประชาชนใหญ่กว่าพรรค คุณนะ ก็คือ ของพรรคก้าวไกลก่อนหน้านั้น คุณ ทิม แต่สองประโยคด้านล่างนี่แหละครับที่ ประโยคนี้ คุณทิมพิธาอะ ก้าวไกลโพสต์ไว้ค่ะ
มีการดัดแปลงข้อความบอกว่าถอยเพื่อคนที่รัก
และ พักไม่ได้แปลว่าแพ้ อ้าวอันนี้ก็เป็นป้ายข้อความที่วันนี้เขาก็ทำป้ายไปไปถือไปชี้แจงไปเรียกร้องให้กำลังใจสลับปะปนกันไปนะครับ เออ

ดีลลับรัฐบาลใหม่ และมีเครื่องหมายฟันหนู ไม่มีก้าวไกล

มีการเจรจาลับผลักก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน
เฮ้ย จริงเหรอ?

เพื่อไทยภูมิใจไทยพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนา

ได้จัดตั้งรัฐบาลแน่

แต่พอเลือกตั้งเสร็จดันไปทำอะไร

เจรจาดิวลลับตลบหลังประชาชน
ลืมที่หาเสียงไว้กันได้ยังไง

ประชาธิปไตยจอมปลอมเริ่มโชยมาแต่ไกล
ไม่รู้ว่าคุณชูวิทย์ไปได้ข้อมูลอะไรยังไงมา

เดี๋ยวคงต้องรอติดตามเพิ่มเติมแล้วล่ะ
เอ๊ะจะมีคำชี้แจงหรือคำอธิบายยังไงเนี่ย
นี่ครับโพสต์ที่ร้อนแรงในวันนี้ครับ
อะส่วนทางด้านของนายอัธชัยอนันตเมฆ

และเป็นกรรมการขับเคลื่อนนโยบายพักเพื่อไทย
ก็ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
เชียร์ให้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลค่ะ
เชื่อว่าแฟนเพื่อไทยจะเข้าใจสถานการณ์
เพราะถ้าไม่ทำพลเอกประยุจันทร์โอชากลับมาแน่
แล้วก็บอกด้วยว่าไม่ต้องกลัวเรื่องเสียฐานเสียง
เพราะเพื่อไทยเสียไปแล้วค่ะ
ยังไงก็ตาม แฟนก้าวไกลก็คงไม่เลือกเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งหน้าอยู่แล้ว
พอมีคนไปทักท้วงว่านี่เป็นการยุให้ตั้งรัฐบาลแข็งไหม
คุณอัธชัยก็ถามกลับว่าแข่งยังไงอะ
ก็ถ้าก้าวไกลตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จ เพื่อไทยก็ต้องตั้งรัฐบาลต่อทันทีอยู่แล้วไหม
ส่วนอีกคนนึงไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ไหมแต่เขาโพสต์ค่ะ

คุณธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะคะ
แล้วก็เป็นรองหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติ
โพสต์เฟซบุ๊กเป็นเชิงประชดประชันเหรอคะไม่แน่ใจ
บอกว่าใส่เสื้อสีส้มแต่ไม่ใช่ด้อมส้มนะจ๊ะ
แฮชแท็กตั้งรัฐบาลถ้าจะอีกนาน
ช่วงนี้ระวังโควิดสิบเก้าก็ดีนะจ๊ะ
พี่ตู่ฝากความห่วงใยมาจ้า
ข้อความไม่เท่าไหร่ผมขอดูโพสต์อีกสักครั้งหนึ่ง

คุณดูเสื้อสีอะไรน่ะ

ไม่ใช่ว่าเหลืองแล้วแบบว่าพอออกแดดแล้วคือสีเข้มขึ้นใช่ไหม

ไม่แต่ว่าคุณสีเสื้อก็คือสีเสื้อไง

ใครจะใส่สีเสื้ออะไรมันก็ใส่ได้มันไม่มีกฎหมายห้ามเนี่ยว่าห้ามใส่สีไหน
คนเขาก็มีการจับเชื่อมโยงกันไปคอมเมนต์กันเยอะ
แต่เจ้าตัวก็บอกชัดเจนนะครับ อย่างที่เขาโพสต์ไว้บรรทัดแรกเลยอะไม่

โจหัวมาแบบนี้ แล้วคุณสีอะไรเนี่ย ดิฉันเหรอคะ
ดิฉันอ๋อวันนี้คุณผู้ชมส่งมาว่าดิฉันบวชพระค่ะวันนี้
แล้วคุณยังไปดึงขนนกมาใส่อีกต่างหาก ดูสิ เออเนาะ